ประเด็นข่าวสารในวงการบันเทิงมากมายเลยนะคะ
ข่าวแรกของเราในวันนี้มาเริ่มต้นกันที่เรื่องราวดี

ที่ขอน้อมนำเอาพระราชดำรัฐของในหลวงรัชกาลที่เก้า

พร้อมกับบอกว่าตัวเขาเองก็รู้สึกโศกเศร้า
แล้วก็เสียใจไม่แพ้คนไทยคนอื่นเลยล่ะค่ะ
ซีศิวัฒน์นักแสดงหนุ่มผู้ถ่ายทอดความรู้สึกจงรักภักดี
และสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณ
ของพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช
ละครเทิดพระเกียรติมาแล้วหลายเรื่อง
เผยว่ารู้สึกภาคภูมิใจเป็นอย่างมาก
ที่ได้มีโอกาสถวายงานพระองค์ท่าน
ในฐานะนักแสดงที่ได้เกิดในรัชกาลที่เก้า
ซึ่งนอกจากนี้เจ้าตัวยังขอตั้งปณิธาน
ที่จะน้อมนำพระบรมราโชวาทเรื่องความดี

เพราะอยากให้คนรุ่นหลังที่อาจจะเกิดไม่ทัน
รัชสมัยของในหลวงรัชกาลที่เก้า
ได้รับรู้และตระหนักถึงพระอัจฉริยภาพ
และพระมหากรุณาธิคุณของพระองค์
ที่ทรงมีต่อประสบนิกรชาวไทย

การทำความดีคือมันเป็นสิ่งที่ทำได้ยาก

ผมเชื่อว่าคนเราเวลาเราจะทำอะไรสักอย่าง
ถ้ามัวแต่คิดว่าเราจะได้อะไรกลับคืนมา

หน้าที่ของของเราที่เราเกิดในราชการที่เก้าเนี่ย
มันไม่ใช่แค่เราออกมาบอกให้ทุกคนรักพ่อ

บังเอิญโชคดีเท่านั้นเองที่ได้เห็นพระองค์ท่าน

ได้แค่ได้ยินแล้วก็ได้ฟังเท่านั้น

เราก็แค่ปฏิบัติบูชาทำให้จริง
พิสูจน์ให้เห็นว่านี่คือสิ่งที่พ่อฝากเราไว้
แล้วเราทำตามเพื่อให้เขาได้เห็นเหมือนกัน